ปกติเวลาเราฟังพระเทศพระสวดเนี่ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
หลวงพี่ท่านนี้ครับน่าจะพักจากการสวดมนต์ พักจากการเทศแรปซะเลยฮะ ค่ะ I love your dad and mom I love ครอบครัว
Friend I ชอบกัญชาเสียงเพลง I know W Y เพราะมันร้อนเกินไปหรือกูคิดไปเองอะงานกัน
ทำทุกวันแต่ว่าตังค์ไม่มีว่ามันเปล่าไหลหรือว่าต้อมกันจะลีใครจะคิดว่ารู้มันก็ช่วยบอกกูทีดีผลในทุกวันนี้พวกกูร้อยพวกกูร้อย I love your dad. เมื่อกี้พี่เห็น แวบๆ เออ ถ้า
ชูนิ้วให้ดอมด้วย นิ้วชี้ นิ้วกลาง ชูนิ้วไหนคะ
จริงเหรอ จริงดูดิอ่าเนี่ย เอออ่าดูชี้ก็ได้จะได้สบายใจ ดูชี้หรือเปล่า
คือถ้าถอดจีวรออกเนี่ยนะ แล้วเป็นคารวาสโอ้จะเท่มากเลย ครับ
เป็นแรปเปอร์ที่รามดีจังหวะดี ทำนองดี รามดีใช่
แต่พอใส่จีวรอยู่ในร่มกาสวพักอาจจะไม่เหมาะสมแล้วล่ะ
ก็บางคนชื่นชมบางคนตำหนิก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแล้วกันนะ
เพราะว่าอย่างที่พี่เบิร์ตบอกแจกกรวยให้ด้วย แจกของลับให้ด้วยครับ
แล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยมันมีเรื่องกัญชาด้วยนะมีเรื่องกัญชาเข้ามาด้วยครับ
แล้วก็รอยสักเต็มตัวรอยสักนี่ไม่ว่ากัน
คือเชื่อว่าก่อนหน้าจะมาบวชก็คงศักดิ์เยอะอยู่แล้วล่ะ
คลิปนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพียบครับ

อย่างที่บอกทั้งชูนิ้วทั้งเนื้อเพลงอะสุดแล้วแต่ความเห็นคุณผู้ชมแล้วกันนะ ครับ